คุณผู้ชมครับไปดูฮะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยรักกันจริง
รักแท้ดูกันยามยากนะฮะตำรวจสืบสวนภาคสี่วางแผนซุ่มจับคู่รัก
คู่รักเนี่ยจะไปรับยาบ้าแล้วคราวนี้จะไปส่งขายยาบ้า
ปรากฏว่าพอถูกจับได้มันทิ้งเมียทิ้งยาเลยไปแนบเลยฮะ
เนี่ยครับส่วนจุดนี้ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าจับโดยละม่อมเป็นยังไง
จับโดยละม่อมเป็นอย่างนี้ฮะเพราะว่าผัววิ่งหนีไปแล้ว
นั่งคอตกกุมมืออยู่นะฮะอยู่ข้างกระสอบยาบ้า
ตรวจนับภายหลังมีมากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เมตรครับคุณผู้ชม
ของกลางอื่นมีอะไรโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
ก่อนถูกจับเนี่ยตำรวจรับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
คุณตำรวจครับจะมีคนไปรับยาบ้านะนะฮะ
ไปรับยาบ้าส่งมอบยาบ้ากันที่เสาไฟฟ้าบนถนนทางเข้าไร่อ้อย
ข้างถนนมริวัลเส้นทางระหว่างอำเภอหนองเรือ
ไปอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละก็เลยวางแผนจะไปจับกัน
ก็ไปตรวจสอบนะครับบริเวณเสาไฟฟ้าบนถนนทางเข้าไร่อ้อย
เจอจริงฮะเจอกระสอบวางอยู่หนึ่งกระสอบ
เชื่อว่าเป็นยาบ้าก็วางกำลังซุ่มก่อนซุ่มซุ่มจากนั้นมีรถเก๋งขับเข้ามา
มาจอดป๊าบผู้ชายคนขับลงจากรถนะฮะพยายามจะยกกระสอบขึ้นรถ
ตำรวจแสดงตัวเหมือนในหนังเลยขอตรวจค้น ผู้ชายคนนั้นทิ้งครับคุณผู้ชม
กระสอบวิ่งแนบเลยวิ่งเข้าป่าอ้อยนะฮะในรถเก๋งเนี่ยเหลือเพียงนางสาว
สิริรักษ์ที่นั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็พยายามจะเปิดประตูวิ่งหนี
ไม่รอดซะแล้วครับตำรวจคุมตัวเอาไว้ได้ตรวจสอบในรถนะครับก็ไปเจอบัตรประจำตัว
ประชาชนของในอามวงจันล่าอายุสามสิบสามปีสิริรักษ์เหลือคนเดียวแล้วว่าไงอะ
ให้การรับสารภาพค่ะยาบ้าทั้งหมดนี้เป็นในทุนชาวลาวนะ
ให้มารับแล้วเดี๋ยวเอาไปกระจายให้ลูกค้าในพื้นที่คุณผู้ชมยาบ้าล็อตเนี้ย
ไอ้เนี่ยเกือบเกือบสองแสนเมตรเนี่ยนะถ้ามันหลุดออกจากป่าอ้อยนี้ไปได้นะ
มูลค่ามันเกือบสิบล้านบาทเลยนะนะฮะผู้ชายที่หนีไปคือในอาม
คือใครอะสามีหนูเองค่ะนะก่อนจะถูกจับเนี่ยในอาร์ม
หนูมามาเป็นเพื่อนหน่อยทั้งคู่ก็ร่วมกันเสพยาบ้าที่บ้านก่อนนะฮะ
ให้มันครึ้มก่อนแล้วก็มาที่จุดนัดรับยานะครับ
แล้วก็มาถูกจับในที่สุดนี่แหละอ้างว่าหนูเพิ่งทำเป็นครั้งแรกกับคุณตำรวจค่ะ
เมื่อนำตัวนางสาวสิริรักษ์ไปตรวจสารเสพติดแน่นอนครับ
ก็บอกว่าเสพมาใช่ไหมผลก็บวกฉี่ก็ม่วงไปนะครับ
ถูกแจ้งก็หาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยมีโดยผิดกฎหมายครับ
แล้วก็ข้อหาร่วมกับสามีก็คือในอามจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
เพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยผิดกฎหมาย
ส่งดำเนินคดีสิครับเดี๋ยวยังไงจะขยายผลจับอามก่อนนะฮะ
แล้วดูสิว่าจะถึงในทุนชาวลาวหรือเปล่า